ตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปกินขนมหวานกันที่
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ความเป็นตะวันตกความเป็นสากล
กับขนมไทยได้อย่างลงตัวทีเดียวนะคะ
บรรยากาศร้านเป็นยังไงขนมมีอะไรน่าทานบ้าง

ไปกันที่ร้านนี้บ้านข้าวหนม
บ้านข้าวนมบ้านข้าวนม

บรรยากาศร้านเป็นไงคุณน่ารักทีเดียว
ตกแต่งเป็นธรรมชาติแล้วก็นี่มีอิดแดง
คือเหมือนแสดงความเป็นเมืองเก่า
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

บอกว่าชอบทานขนมไทยมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยคิดอยากจะเปิดร้านกาแฟ
ที่มีขนมไทยควบคู่กันไปด้วย

และที่สำคัญก็อยากจะสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่
ก็เลยมองหาร้านขนมไทยในอายุทยา
จนที่สุดก็เอามารวมกันในร้านกาแฟ
เปิดให้ลูกค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ
ก็จะขายกับเบเกอรี่ไง เค้กเอยอะไรต่างๆ แบบนี้ขนมอบ แต่ว่าร้านกาแฟร้านนี้ขายกับขนมไทยเหรอ ใช่ ครับ คืออาจจะสงสัยว่ามันเข้ากันได้เหรอเดี๋ยว
จะให้ดูเมนูว่ามันเข้ากันได้ยังไงซึ่งร้านนี้ก็อย่างที่เห็น

คลีมบินเขด่าทรอดประตาสักก่อนสวยงามจัดสิดจันแบบท
นี่น้องใบตองชอบใช่ไหม กล้วยเชื่อม ชอบมาก กล้วยก็เชื่อมก็ชอบ ขนมชั้นก็ชอบ อู้ตะโก้ยิ่งชอบใหญ่เลย โอ้ขนมตาลหนุ่มกล้วยกินหมด ขนมชั้น โอ้ เออเอาสิ มี นี่ของชอบของดิฉันเลยนะคะกระเช้าสีดาก็มีทุกอย่าง คุณชอบทุกอย่างเลย

จัดแบบเป็นพอคำสวยงามกำลังดีทานได้สะดวกด้วยนะคะ
หรืออย่างขนมสัมปนีมะพร้าวอ่อนราคากล่องหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะคะ

ลูกตาลลอยแก้วอัญชันค่ะแล้วก็นี่ไอติมโบราณหลงยุค

ไอติมชาเย็นโรยหน้าด้วยฝอยทองท็อปปิ้งด้วยทองม้วน

ผสมผสานไอศครีมที่มันดูแบบไม่ใช่ของไทย
ผสมกับฝอยทองนะโอ้โหแล้วมีทองม้วนอีกลงตัว
ไอติมอัญชัน โอ้ไอติมอัญชันนะจะม่วงๆนิดนึง
สีสวยรสชาติหวานพอดีนะคะ

สเปรสโซ่เอส เอสเปรสโซ่อัญชัน กาแฟกับอัญชันน่ะคุณคิดดู เอสเปรสโซ่ โอ้โห
กาแฟบ้านข้าวหนมค่ะคุณค่ะ
เสิร์ฟพร้อมกลิ่นหอมของอบเชย
ซินนามอนอะไรอย่างนี้ ตายแล้วตอบโจทย์ทุกเพศ

ไปคุยกับลูกค้าหน่อยว่าชอบไหมคะ

ชอบที่นี่เพราะว่ามันแบบมีขนมไทยอะครับ
ผมชอบแพ็คเกจที่เขาทำดูแบบว่า

แพ็กเกจเป็นสมัยใหม่ดีเหมาะกับวัยรุ่นนะครับพี่
ถือว่าเป็นการช่วยอนุรักษ์ขนมไทยของเราไว้ด้วยครับพี่
ก็คิดว่าแปลกดีค่ะแล้วคนวัยรุ่นยุคใหม่ก็น่าจะชอบค่ะ
เพราะว่ามันถ้าเกิดว่าเป็นไปเดินตลาดหรืออะไรอย่างนี้
พี่คิดว่าวัยรุ่นนะไม่ค่อยเดินอยู่แล้วชอบเดินห้างเนาะ
มันก็จะหาทานยากแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีร้านคาเฟ่แบบนี้มาเปิด
มันก็หาทานง่ายแล้วทานคู่กับพวกน้ำก็เข้ากันดีอะค่ะ

พยายามอะไรล่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวความเป็นร้านกาแฟแล้วก็ขนมไทย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแบบคาเฟ่เป็นบุฟเฟ่แบบนี้คิดดูคุณจะกินอะไรแบบถูกใจน้องใบตองแน่นอน
ที่ไหนเลยนะเดี๋ยวจะไปแล้วอายุทยาใช่ไหมคุณ
ใกล้นี้เองน่าทานมากเลยน่าจะถูกอกถูกใจ
คอกาแฟด้วยและคอขนมไทยด้วยครบเลยไปที่เดียวนะคะแล้วก็